มีเหตุฟ้าผ่าเกิดขึ้นกลางสุสานที่ชนบุรีนะครับ
ขณะที่ผู้ชายสามคนเดินทางไปไหว้บรรพบุรุษที่อำเภอศรีราชา
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพแล้วก็บาดเจ็บอีกสองคน

ที่เกิดเหตุคือสุสานในวัดป่าเขาพุวนาราม
ตะบนบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ

คือนายสรศักดิ์ชัยนิชยกุลอายุ สามสิบเก้า ปี
นายพิสิทธิ์พรพัชราเรืองกุลอายุ สามสิบ ปี
และนายพงศธรอายุ ยี่สิบเก้า ปี
จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ในเวลาต่อมารับแจ้งจากทีมแพทย์ว่า

เบื้องต้นทราบว่าทั้งสามคนเป็นญาติกัน

เพื่อมาไหว้บรรพบุรุษที่สู่สารแห่งนี้
โดยผู้เสียชีวิตได้พกโทรศัพท์มือถือ
ด้วยสองเครื่องขณะเกิดเหตุ
ขณะนั้นมีฝนตกฟ้าขนองและลมกระโชกแรง
นายสรศักดิ์นายพิสิทธิ์และนายพงศธร
ไหว้บรรพบุรุษที่สุสานเสร็จแล้ว

เกิดมีฟ้าผ่าลงมาทั้งสามคนได้รับบาดเจ็บ

หมดสติก่อนไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล

ตอนเกิดเหตุเขาอยู่ในอาคารสุสาน

กระทั่งเห็นคนวิ่งเข้าไปตรงที่นายพิสิทธิ์ล้มลง

ก็รู้แล้วว่าฟ้าผ่าใส่นายพิสิทธิ์

สุสานมักจะมีฟ้าผ่าบ่อยครั้ง

คือเขาก็นอนแบบนอนหมดสติแหละแต่เขายังหายใจอยู่ท้องเขายังหายใจอยู่มาก
ยังไงกันแน่วะเนี่ยผมบอกอย่างนี้ว่ารถยังไม่มาเลยทำไงดี
พอดีผมก็เลยโทรไปอบตอบตเข้ามาช่วย

พวกทำงานยังบอกเลยว่ามันลงที่ไหนลงที่นี่หรือเปล่า
บางคนก็บอกลงทางนู้นทางนี้
แต่เมื่อวานผมยืนอยู่นี่มันมาตรงนี้จริง
ส่วนนายเวียรพงศ์บุญรอดเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอบตบางพระ

กางเกงขาสั้นมีรอยไหม้หน้าอกแดงช้ำและกระอักเลือด
ได้ทำการปั๊มหัวใจประมาณ สามสิบ นาที
กระทั่งกู้ภัยมาถึงจึงนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนอีกสองคนพบว่ามีอาการแขนขาชา
คาดว่าน่าจะมาจากกระแสไฟฟ้าในโทรศัพท์มือถือ
ที่อาจจะมีส่วนทำให้ฟ้าลงที่นายพิสิทธิ์
ลงที่น่าจะลงที่เขาครับเพราะเขาบอกว่ามีโทรศัพท์มือถือสองเครื่อง
อยู่ในกระเป๋า แล้วก็เขาก็ดัดฟันด้วย
แต่ผมว่าไม่น่าเกี่ยวกับดัดฟันนะครับเพราะว่ามันในปากไม่เป็นอะไรเลย
มันจะไหม้ตามหน้าขาเขากับช้ำตรงหน้าอก
ช้ำเป็นช้ำเป็นแบบช้ำเลือดนะครับ ใช่แล้วเขาก็สำลักเลือด
ตอนผมไปทำซีมาก็สำเลือดแต่เลือดออกไม่มาก
ผมก็ไม่รู้นะเกิดจากอะไรแต่ผมว่ามันจังหวะโทรศัพท์เข้าด้วยหรือเปล่า
เพราะเขาพกสองเครื่องจังหวะเขามีใครโทรมาหรือเปล่า
หรือว่าอะไรมันลายเด้งหรืออะไรเด้งขึ้นมาหรือเปล่า
ว่าจังหวะผมไปเห็นคือมันกางเกงขาดเลย
ผมว่ามันน่าจะลงที่โทรศัพท์ น่าจะเป็นสื่อ

มารับศพออกจากโรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่กรุงเทพมหานครต่อไป
แม้เรื่องนี้อาจจะยังไม่มีข้อสรุป
แต่ก็เป็นอุทาหรณ์เตือนใจสำหรับใครที่อยู่กลางแจ้ง
เวลาฝนฟ้าขนองกระจายก็จะต้องระมัดระวังตัวด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน